สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวด่วน Breaking News กับทางไทยรัฐทีวีกับผมทัศนัยโคตรทองนะครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ที่พักการเมืองนั้นจะสามารถเสนอรายชื่อของคันดิเดตนายกรัฐมนตรี
นามของพักให้กับกรกตนะครับ
ในส่วนของบัญชีบรายชื่อของนายกรัฐมนตรี
และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายครับ
วันนี้มีพักการเมืองนั้นเดินทางเข้าไปเสนอรายชื่อของคันดิเดตนายกนั้น
เป็นจำนวนหลายพักแล้วก็มีรายชื่อ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้ในส่วนของพักการเมือง
มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ครับ
และเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าภักดิ์ไทยรักษาชาตินั้น
ได้มีการเสนอรายชื่อของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา

เป็นคันดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักเพียงรายชื่อเดียวเท่านั้น

ที่กรกตศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
เราไปติดตามบรรยากาศการรายงานสดตอนนี้พร้อมกันเลยนะครับ

จะมีการรายงานเข้ามานะครับว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไร

มีสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ
เกาะติดการรายงานข่าวบรรยากาศสดนะครับ
ที่บริเวณศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
ซึ่งเป็นที่ทำการของกรกตว่าวันนี้
พักใดนั้นจะมีการเสนอรายชื่อ

เรื่องของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

รวมทั้งพักอื่นว่าเป็นอย่างไร

รายงานสดมาจากกรกตศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะพรรคไทยรักษาชาติค่ะ
ได้เสนอบัญชีนายกรัฐมนตรีของพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยร้อยโทปีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักค่ะ
เผยว่านะคะพรรคไทยรักษาชาติได้เสนอพระนาม
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ในรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักค่ะ
โดยการเสนอครั้งนี้นะคะเป็นไปตามระเบียบของภักดิ์ไทยรักษาชาติค่ะ
ที่มีผู้เสนอจากที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของพรรค
ว่าทูลกระหม่อมนะคะท่านทรงเป็นผู้มีความเหมาะสมค่ะ
ส่วนเหตุผลที่พระองค์ตอบรับนั้นนะคะไม่ขอก้าวล่วง
แต่หลังจากที่ มีการประกาศรับรองรายชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ
จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โดยเชื่อมั่นในพระเมตตาของพระองค์นะคะในการลงมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
ส่วนภักดิ์ไทยรักษาชาติจะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่นั้นนะคะ
เร็วเกินไปที่จะกล่าวถึงค่ะ
เนื่องจากขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนในการลงคะแนนเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ
สำหรับการเสนอบัญชีนายกรัฐมนตรีของพักการเมืองในครั้งนี้นะคะ
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ
ที่ได้กำหนดให้พักการเมืองต้องเสนอชื่อบุคคลสามรายชื่อ
ต่อกรกตก่อนปิดการรับสมัครเลือกตั้งค่ะ
และให้กรกตนะคะประกาศรายชื่อบุคคลดังกล่าวให้ประชาชนรับทราบค่ะ
โดยพักการเมืองจะส่งบัญชีนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ได้
หรือจะเสนอบุคคลจำนวนไม่ถึงสามคนก็ได้ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
จะเป็นบุคคลใดก็ได้ค่ะแต่จะต้องมีหนังสือยินยอมจากบุคคลนั้น
และบุคคลนั้นนะคะจะต้องอยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคได้เพียงพรรคเดียวค่ะ
รวมถึงจะต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดและไม่มีลักษณะต้องห้ามด้วยค่ะ

กนั้นครบทุกพักหรือยังแล้วพลเอกประยุทธ์นั้นเดินทางมาด้วยหรือเปล่าครับ
ขณะนี้นะคะสื่อมวลชนค่ะก็ยังปักหลักรอกันอยู่ที่สำนักงานกรกตนะคะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะในการเปิดรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
รวมถึงสสเขตแล้วก็บัญชีนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งพักการเมืองจะต้องมายื่นภายในวันนี้นะคะ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะมี ยี่สิบ พรรคการเมืองค่ะได้เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีจำนวนทั้งสิ้นสามสิบสี่คนค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะก็คาดว่าจะมีความเคลื่อนไหวจากพรรคพลังประชารัฐค่ะที่จะมายื่นในเร็วๆนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวใดๆเข้ามานะคะจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะจะรีบรายงานให้ทราบค่ะ ครับตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณหน้ากกตนั้นเรียบร้อยดีใช่ไหมครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ว่าเต็มไปด้วยความคึกคัก และก็คับคั่งของบรรดาสื่อมวลชนนะคะ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ แล้วก็สื่อทุกแขนงนะคะ ที่มาร่วมทำข่าวในครั้งนี้ค่ะ ครับเห็นจากภาพ
มีสื่อต่างชาติมาร่วมสังเกตการณ์ในการทำข่าวในวันนี้ด้วย
เขามีคำถามหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรกับสื่อต่างชาติที่มีการบรรยายงานข่าวไปบ้างไหมฮะ
สื่อต่างชาติเขาก็ได้พยายามถามสอบถามในสิ่งที่สื่อมวลชนได้สื่อมวลชนไทยได้สอบถามนะคะ
ถึงเหตุผลแล้วก็ที่มารวมถึงการขั้นตอนในการเสนอรายชื่อของกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ
ซึ่งทางหัวหน้าพรรคเนี่ยค่ะก็ได้ยืนยันถึงพระเมตตาของพระองค์ค่ะในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านค่ะ
ขอบคุณคุณสิริญญานะครับเป็นผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดทางโทรศัพท์มาจากกกตศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ